ไปดูเรื่องของการทำมาหากินที่โคราชกันก่อนจ้า

มากันที่หมู่บ้านมะเกลือตำบลมะค่า

ไปพบกับคุณยายใหม่ขอพึ่งกลางนะคะ

เกษตรกรผู้ปลูกมะขามเปรี้ยวยักษ์นั่นเอง
คุณยายเล่าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยปลูกข้าวโพดแล้วก็มันสับปะหลังแต่อะไร
ราคามันโอ้โหนะมันขายไม่ได้ราคานะว่ากันแบบนี้ละกัน
ก็เลยลองศึกษาแล้วก็หันมาปลูกเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์สิ
แล้วก็ไปซื้อพันธุ์มาจากจังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นพันธุ์ฝักดาบก็คือจะมีเนื้อเยอะ
เวลาแห้งแล้วมันจะเป็นสีทองเหลืองอร่ามส่องสว่างแสบตาเปรี้ยงๆเลย
แต่เนื้อมันจะไม่ยุบไม่ยุ่ยไม่ดำนะคะเวลามันแบบเวลามันเขาเรียกอะไรอะ
มันโตแล้วอะมันเยอะนะมันก็จะสามารถปลูกได้ดี
ในสภาพพื้นดินที่เป็นโคกหรือว่าเป็นหิน
ซึ่งโคราชเองเนี่ยมันเป็นเนินเป็นโนนเห็นไหมเขาอยู่ที่โนนสูงอะ
มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงหรือว่าปลูกได้ดีในดินภูเขาดินลูกรังอย่างนี้
แต่ว่าเขาบอกว่าไม่แนะนำให้ปลูกในพื้นที่ราบรุ่มนะคะ
แล้วใช้ระยะเวลาปลูกประมาณ สองถึงสาม ปี
ก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้ว ใช่พอได้ผลผลิตมาปุ๊บ แต่มันเก็บยาวเลย
คุณยายมัมจะไปแปรรูปปั๊บนั่นไงและแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มค่ะ
ฝักยักษ์เลยอะ น้องใบตองแล้วดูฝักเขาสิ
อ้วนฝักใหญ่เพราะว่ามันคือมะขามเปรี้ยวยักษ์นั่นเอง
แล้วขายในราคาถุงละห้าสิบบาทกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
โอ้โหดิฉันอยากสั่งมากเลยอะชอบมาก
นี่นี่นะ ไปไป แช่อิ่มนะ เปรี้ยวๆหน่อยนะ เหลืองๆมาเลยนะเนี่ยเปรี้ยวปากเลย นี่ เออ เออ
แล้วกินไปกับไอ้ที่อยู่ในโหลอะน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
งไปหมดคือนี่คุณยายมัมเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาขายมะขามแช่อิ่ม
ได้วันละแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะเฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นนะคุณนะ
นี่น่ากินมากเลยอะ เปรี้ยวปากอะคุณ
มีน้ำใบเตยไหม

น้ำใบเตยมันจะช่วยล้าง

ถูกต้องคือมันเป็นการสร้างรายได้ที่ดีนะคะ

แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ดีอีกด้วย
ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ

คือคุณยายก็เป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตแหละ

การปรับเปลี่ยนมันอาจจะช่วยให้เรามีผลผลิต